ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องหญิงนะครับ
น้องหญิงหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ที่เกิดเหตุที่บังปะอินพระนครศรีอยุธยานะครับ
คดีนี้ท่านก็ตามทุกวันนะครับ
มันก็มีความคืบหน้าออกมาเรื่อยนะครับ
เพราะว่าญาติเขาก็ยังมีเงื่อนงำอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิต
แล้วก็อยากให้คดีเนี่ยไปถึงที่สุดเอาผิดกับคนร้ายให้ได้นะครับ
น้องหญิงเพื่อนที่ชื่อเป็ดนะฮะ
ชวนไปร้านเหล้าตอนตีสองนะครับ
ของคืนวันหนึ่งนะครับ
เมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะครับ
แล้วก็มีนายท็อปนะฮะ
แฟนของในเป็ดแฟนของผู้หญิงที่ชื่อเป็ด
กับนายออฟที่เป็นน้องชายของท็อปเนี่ยมาด้วย
ตอนกลับเนี่ยนี่คือนายออฟนะครับ
คือเป็ดกับท็อปเนี่ยเขาแยกไป
คือหญิงเนี่ยไม่อยากไม่อยากกลับกับออฟเลย
ก็คือบอกเพื่อนหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าแบบ
ไม่เอาขอกลับแท็กซี่ได้ไหมถึงขั้นโทรหาพี่ที่สนิทอะค่ะ
ว่าโทรไปขออนุญาตว่าขอกลับแท็กซี่คนเดียวนะ

ส่งลงส่งไลน์ส่งข้อความมา

เป็ดก็ยังให้หญิงกลับกับออฟนะครับ
แทนที่จะขับรถไปส่งหญิงที่หอพักซึ่งใกล้ร้านเหล้ามากกว่า
ใกล้กว่าการไปเอารถเทรลเลอร์ด้วยซ้ำ
พาหญิงนั่งรถกระบะนะฮะแล้วก็ไปส่งหญิงให้ขึ้นรถเทลเลอร์ไปกับออฟ

แต่ว่าสุดท้ายออฟก็โทรไปแจ้งญาติของน้องหญิง
บอกว่าน้องหญิงเนี่ยกระโดดจากรถเทลเลอร์ลงมาแล้วก็บาดเจ็บ

ก่อนที่น้องหญิงจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นผลการชนสูตรต่างจากแพทย์ที่ออกมาเนี่ย

คือมันไม่ใช่คนกระโดดตกจากรถเทลเลอร์แล้ว
สภาพเนี่ยคือถูกของแข็งไม่มีคมทุบเข้าที่ท้ายถอย
ใช่ในออฟเสื้อดำนี่นะฮะ
นายสุรพลดาราคำอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจฝากขังไว้ที่ศาลแล้วนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการนวงเหนียวกักขังแล้วก็เรื่องฆ่าคนตาย
ส่วนนางสาวเป็ดนะฮะที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกมองว่านี่คือนางนกต่อ
พาน้องหญิงไปให้นายออฟเนี่ยนะครับเพื่อจะทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
ก็ถูกตำรวจเรียกมาแจ้งข้อหาเรื่องการร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ถูกฝากขังไว้ที่เรือนจำเหมือนกัน

แต่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เข้ามาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับคุณพ่อของน้องหญิงเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมหลายเรื่อง
โดยเฉพาะการทำคดีครั้งแรกตอนเกิดเหตุแรกเลยของตำรวจท้องที่สพบังปะอิน
สำนวนเนี่ยเขียนออกมาคืออ่านแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ไปชันสูตรศพน้องหญิงออกมาเลย

แล้ว มันก็ยังมีเรื่องเงินสินบงสินบนที่ได้รับจากกลุ่มผู้ต้องหาอีกนะฮะ
แต่ที่นายอัจฉริยะพูดมาในช่วงตั้งแต่แรกที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลคดีเนี่ยบอกว่า
มีหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างหนึ่งที่มันหายไป
และต้องหาให้เจอเพราะว่ามันจะบ่งบอกได้เลยว่า
น้องหญิงถูกทำอะไรบ้างโดยเฉพาะถูกข่มขืนหรือไม่
ก็คือกางเกงชั้นในของน้องหญิง
กางเกงชั้นในของผู้ตายเนี่ยหายไป ค่ะ
น้องหญิงถูกทำอะไรบ้างบนรถเทลเลอร์เนี่ย
แล้วตกลงมาจะตกจริงหรือไม่ตกจริงก็ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นบนรถเทลเลอร์
ไม่อย่างนั้นผู้หญิงคนหนึ่งจะกระโดดลงมาทำไมถ้ากระโดดจริงเนี่ย
แล้วถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเขาก็คงไม่ตายค่ะ
แต่กางเกงชั้นในของน้องหญิงหายไปไง
วันนี้นายอัจฉริยะเปิดเผยว่า
ได้ข้อมูลเรื่องการหายไปของกางเกงชั้นในของน้องหญิง
นางสาวณรีการยาวิราชวัยสิบเก้าปีแล้วนะครับ
โดยพบว่าพยาบาลของโรงพยาบาลการุณเวศ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เป็นโรงพยาบาลที่น้องหญิง
ถูกส่งมารักษาอาการบาดเจ็บที่แรกเลยเนี่ย
สารภาพว่าเป็นคนนำกางเกงชั้นในของน้องหญิงไป
เอาไปแยกใส่ถุงสองถุง
หนึ่งก็คือกางเกงขาสั้นอีกถุงหนึ่งคือกางเกงชั้นใน
แล้วนำไปให้แม่บ้านเอาไปทิ้ง
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นพวกขยะติดเชื้อให้เอาไปทำลาย
เนื่องจากว่าเห็นว่ามันเปียกมันเปียกด้วย
แต่ว่านายอาชิริยะบอกว่าพยาบาลคนนี้เนี่ยอ้างว่า
ไม่เห็นร่องรอยผิดปกติอะไรที่กางเกงชั้นในเลยนะ

แล้วการเปียกน้ำนี่ไม่ผิดปกติเหรอคะ?
คือเขาก็เกรงว่าจะเป็นพวกของติดเชื้อไง
พอผู้เจ็บมาถึงโรงพยาบาลแล้วเขาก็ถอดถอดออกมานะฮะ
ก็อาจจะให้ใส่ชุดของโรงพยาบาลหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
แต่เอาเป็นว่าเขาก็ถอดออกมาแล้วก็แยกใส่ถุงสองถุง
ให้แม่บ้านของโรงพยาบาลเอาไปทิ้งในลักษณะของขยะติดเชื้อ

แต่นายอาจรุยะบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ญาติไปสอบถามทางโรงพยาบาลเนี่ย
ทางโรงพยาบาลบอกว่าส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่จะทำหน้าที่ในการชนะสูตรอะไรพวกนี้ไปแล้ว

จริงแล้วพอถึงวันนี้ก็ปรากฏแล้วว่าไม่ได้ให้

ทำให้เห็นความผิดปกติของการให้การไม่ตรงกัน
ฟังคุณอัจฉริยะนะครับ ถูกตำรวจสอบปากคำเขาเลยจนมุมเขาเลยยอมรับว่า เขาเอาไปทำลายเลยครับคือผมไม่เข้าใจเขาอะเขาอ้างว่ากางเกงน้องไม่มีอะไรเลยแค่เปียกน้ำเขาถึง เอาไปไว้แยกถุงผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแยกถุง มันแปลกประหลาดคือทำไมต้องแยกถุงเป็นสองถุงทั้งนั้นที่กางเกงขาสั้นก็เปียกถูกไหม
กางเกงในนี้ตามหลักกฎหมายคุณต้องคืนผู้เสียหายอยู่แล้วทำไมคุณต้องรีบเอาไปทำลายและพอคุณทำลายแล้วคุณยังมาโกหกเราอีกว่าคุณคืนให้เราแล้ว ซึ่งอันนี้มันผมมองว่าพยาบาลพยาบาลมีปัญหา เอาละทีเนี้ยมันก็มีคำถามตามมาว่า แล้วถ้าไม่มีเนี่ยจะถือว่าหลักฐานสำคัญของคดีจะหายไปไหม

การเอาผิดกับผู้ต้องหาจะเอาได้มากน้อยขนาดไหน
อาจริยะบอกว่าแม้ไม่มีกางเกงชั้นในของน้องหญิงนะครับ

ในลักษณะของขยะติดเชื้ออะไรพวกนี้
ก็ยังต้องรอผลจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาตรวจช่องคลอดของน้องหญิง

มีร่องรอยการถูกข่มขืนหรือไม่

นะครับนอกจากนี้นายอัจฉริยะยังบอกว่า
ตอนนี้ได้ภาพถ่ายหลักฐานสำคัญมานะครับ
เป็นภาพถ่ายในรถเทลเลอร์ของในออฟ
หลังจากที่เกิดเหตุที่น้องหญิงบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง

แต่ทำไมตอนที่เจ้าหน้าที่นำรถมาตรวจสอบที่สพบังปะอิน

อันนี้นายอัจฉริยะเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางฝั่งของผู้ต้องหานั้น
นายอาชิริยะบอกว่ามีหลักฐานเป็นเสียง
สนทนากันว่ามีการมอบเงินให้กับทาง

อาจริยะบอกว่าตอนนี้นำหลักฐานที่เป็นข้อความสนทนา
ส่งให้กับพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วนะครับ